ถ้าทานข้าวอยู่ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้า

กำลังจะตักเข้าปากสดให้มันคล่องคอหน่อย
โอ้โหยั้วเยี้ยแบบนี้ครับ

เพื่อนนะครับ เมื่อเย็นนี้แฟนผมไปซื้อกับข้าวที่ปากซอยสาม
ได้ซื้ออะไรน่องน่องไก่น่องไก่พะโล้มา

พบไอ้ตัวนี้เดินยุ่มย่ามยุ่มย่ามอยู่ในชาม
เห็นไหมเนี่ย

โอ้โหอวบอ้วนทีเดียวเชียว

เดินยุ่มย่ำเดินยุ่มย่ำยุ่มย่ำ

ตัวอ้วนขนาดนี้แล้วมันอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ

หมายถึงว่าในหม้อนั้นน่ะนะ

แล้วคนโพสต์เขาบอกว่าทำไมมันเป็นแบบนี้
นอนสีขาวตัวเบลอร์กระดึ๊บกระดึ๊บ
เดินยุ่มย่ามยุ่มย่ามอยู่ในไก่พะโล้เขาเนี่ย

นำคลิปนี้มาโพสต์ต่อพร้อมข้อความระบุว่า
เอาภาษาไก่พะโล้น่าเกลียดน่ากลัวตัวละห้าบาท
ซื้อมาจากไหนครับที่ร้านขายกับข้าวปากซอย
เขาบอกว่ารามคำแหงสามสิบเก้านะครับนะฮะ
ชาวเน็ตเห็นแล้วบอกว่าโอ้โหหนอนตัวใหญ่จัง

ถ้ามันตุ๋นจนเปื่อยหนอนมันจะอยู่ได้ยังไง
เขาตั้งข้อสังเกตบางคนก็บอกว่าเอ๊แม่ค้าเขาแถมวิตามินเสริมมาให้หรือเปล่า
หรือว่าบางทีไอ้ที่ตุ๋นมันอาจจะไม่ใช่แต่มันอาจจะมาจากหนอนที่เขาโรยหรือเปล่ามาจากหนอนไม่ใช่ขอมาจากผักที่เขาโรยด้านบนหรือเปล่านะมีผักชีอยู่ใช่ไหม
มันอาจจะมาจากผักชีก็ได้เพราะว่าเขาตั้งข้อสังเกตว่า
ถ้ามันตุ๋นจนเปื่อยเนี่ยหนอนมันน่าจะตายอาจจะมาจากผักสดก็ได้
ที่มันไม่ได้ผ่านการต้มอันนี้เท็จจริงอย่างไรยังไม่ทราบ
ถ้าแม่ค้าร้านที่ขายปากซอยรามคำแหงสามสิบเก้ารับชมอยู่
เราให้ความเป็นธรรมนะชี้แจงมาก็ได้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นอย่างไร
เพราะว่าเราก็เห็นแค่คลิปนี้จากผู้บริโภคเท่านั้น
หรือว่าจะเป็นช่วงที่ตักแกง
เพราะว่าหม้อเวลาเขาตักเขาจะเปิดฝาหม้อไว้

นั่นน่ะสิลองดูแล้วกันเนอะ
แต่ว่าใครทานข้าวอยู่ต้องขออภัยด้วยจริง